ต้องอ่านข่าวของคุณแม่อ้ำพัชราภานะคะ

เพราะว่าหลายคนก็พอจะได้เห็นภาพควงคู่กันไปนู่นไปนั่นนี่นั่นบ้าง

ทำบุญกินข้าวดูหนังเออหลายอย่างเลยนะคะ
สำหรับไฮโซโปรไฟล์หล่อเลิศอย่างฟลุ๊กวรวุฒินะคะ

มีภาพปาปาราซี่แชะมาให้เราได้เห็นกันตลอด

เหมือนว่าคู่นี้เขาจะมีกิจกรรมร่วมกันอยู่ไม่น้อยเลย
ล่าสุดค่ะพี่อ้ำเขาก็มาร่วมงานอีเวนต์

ถูกถามถึงความสัมพันธ์กับไฮโซฟลุ๊กอีกครั้ง

เดี๋ยวไปฟังคุณแม่ตอบค่ะ
คุยอยู่ค่ะคือก็ไม่รู้จริงนะว่ามันจะเป็นยังไง
เพราะเราก็ยังแบบไม่ได้คุยอะไรกันมากมายอย่างนั้น
แต่ถามว่าคุยกับพี่เขาอยู่ไหมก็คุยอยู่
แต่สถานะไหนก็ยังไม่ตกลงกันยังไม่ได้คุยค่ะ

ว่าจะคบต่อหรือว่าจะไม่คุยกันอะไรอย่างนี้เราไม่รู้
แต่ตอนนี้ก็คือคุยกับพี่เขาอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้เลยคือไม่ได้เป็นคนปิดนะเรื่องพวกนี้

ก็เป็นปกติไม่ว่าเดินกับใครก็ไม่ได้บอกว่า

แต่แค่เลือกหน้าหน่อยบางทีหน้าอ้ำแบบมัน
มันก็น่าเกลียดคือตัวจริงก็ไม่ได้น่าเกลียดในรูปขนาดนั้นเลย

ห่วงทำไมไม่ได้ห่วงเลยแต่มันยังไม่แบบ
มันก็มีเรื่องให้เราเสียใจทุกทีแล้วก็
ค่อยดีกว่าค่ะมันอาจจะไม่มีใครเลยก็ได้ในชีวิตนี้

ก็ต้องเศร้าป่ะแต่เพื่อนในกลุ่มไม่มีใครเรียก
มีพี่เมย์คนเดียวเองนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีใครสมหวังอะเนาะ
เป็นไรสิบกว่าคนเราก็มีเพื่อนค่ะ

คุณพ่อพี่อ้ำนะคะในรูปนี้เลยล้อหล่อผ่านมาก็ปีนี้ค่ะพี่อ้ำบอกว่าไม่ได้ให้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษ

นะโอ้ยพาด้าฟาลากโม นี่แหละอย่างที่บอกไปหักส่องไอจี
คุณอ้ำก็จะเห็นว่าเธอดูแลครอบครัวดีมาก
เพียงแค่เทศกาลวันเกิดเท่านั้นดูแลดีทุกวัน
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็บอกว่า
นี่แหละลูกกระตันยูตัวจริงค่ะ
จริงแล้วว่านะควรมองตั้งนานแล้วด้วย
อันนี้สุดลูกกระตันอยู่ที่สุดแล้ว

ไม่ใช่ว่าทุกเทศกาลเราจะต้องดีเราดีทุกวันอยู่แล้วค่ะ
เลิศมากนี่แหละค่ะสมกับเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
พี่อ้ำพัชราพี่อ้ำพัชราค่ะคุณ
พูดผิดเดี๋ยวแฟนคลับก็ตีเอา